ไปดูกันต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในจังหวัดตรังนะครับ

เพราะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับนักศึกษาอาชีวะแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดตรัง
เรื่องของเรื่องคือเดินชนกันครับแล้วก็ไม่พอใจ
จากนั้นนะครับมีการใช้มีดปลายแหลมจ้วงแทงกัน
จนกระทั่งผู้ที่ถูกแทงนั้นอาการบาดเจ็บสาหัสนะครับ
นางนัทศรฉัตรอนันต์วงศ์ครับเข้าพบกับพนักงานสอบสวนตำรวจภูธรเมืองตรัง
แจ้งความกรณีที่ลูกชายบุญธรรมนะครับถูกเพื่อนในสถานศึกษาเดียวกัน
ยิงข่มขู่ขณะที่รอรถกลับบ้านเมื่อช่วงเย็นของวันที่ แปด สิงหาคม
เบื้องต้นเนี่ยคาดว่าน่าจะมีปัญหาคือทะเลาะวิวาทกันมาก่อน
โดยนางนัทศรนั้นบอกว่าลูกชายอายุ สิบเจ็ด ปีครับ
เป็นนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งแผนกอุตสาหกรรมท่องเที่ยวของสถาบันอาชีวะแห่งหนึ่ง
พร้อมกันกับเพื่อนในแผนกเดียวกันรวมแปดคน
หลังจากเลิกเรียนแล้วก็ลงมาจากชั้นเรียนเพื่อเตรียมจะกลับบ้าน
พอมาถึงบันไดชั้นล่างของตึกก็มีเพื่อนรุ่นเดียวกันแต่ว่าต่างแผนกกันนะครับ
คนเดินเข้ามาชนและแสดงความไม่พอใจเมื่อถูกถามกลับไปว่าทำไมถึงเดินมาชน
ก่อนจะชักมีดปลายแหลมขึ้นมาแล้วก็จ้วงแทงเพื่อนในกลุ่มถึงสองคนแต่ว่าไม่โดนนะครับ
ลูกชายจึงเข้าไปช่วยและถูกจ้วงแทงเข้าด้านหลังถึงห้าครั้ง
อาการตอนนี้ยังสาหัสอยู่นะครับแล้วก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตรัง
เบื้องต้นเนี่ยจากการพูดคุยกับลูกชายยืนยันว่าไม่เคยรู้จักกับผู้ที่ก่อเหตุ และหลังออกมานั่งรถรอหน้าโรงเรียนเพื่อจะกลับบ้าน
มีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยยิงปืนขึ้นฟ้าอีกด้วยแต่ว่ากระสุนปืนนั้นด้าน ก็คาดว่าอาจจะต้องการยิงข่มขู่นะครับ
ดังนั้นแล้วเพื่อความปลอดภัยความสบายใจก็มาแจ้งความกับตำรวจเอาไว้ก่อน
ล่าสุดนี้ตำรวจรู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วนะครับ เตรียมจะเรียกตัวมาสอบสวน เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ